ร่อนเร่หาปลา ล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน โอ้โหดูสิเนี่ยรอบนี้ ได้มาเต็มลากอวนจับปลา กลาง
ทั้งสามท่านครับ สนใจอยากรับประทานอาหารทะเลหน่อยไหมครับ
ต้องถามเลย สน นี่ พอดีไปออกเรือมาเขาบอกว่าคลื่นลมสงบก็เลยออกหาปลาหาสัตว์ทะเลซะหน่อยได้กุ้งมาเต็มเลย แต่ ค่ะ
ปูเขาหายไปไหนไม่รู้นะช่วงนี้หายประมาณปีๆกว่าแล้วหาไม่ค่อยเจอ อาจจะต้องอดกินปูไปก่อนช่วงนี้ อ่านะครับ ทำไมฮะเออ
นะครับเพราะว่ามีลักษณะของคลื่นมีลักษณะของลมที่แรง
ค่าของชีพต่างจะถูกลงแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไป เที่ยว
ค่าครองชีพถูกแล้วอากาศดีๆช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะเป็นใจต่อการท่องเที่ยว
เพราะว่าถูกแล้วก็ช่วงนี้อากาศดีฝนก็จะน้อยกว่าช่วงอื่นเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของฝนทิ้งช่วง
แต่ว่าเมื่อเช้าปล่อยลงมานะคุณ
ก็คือฝนทิ้งช่วงเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือฝนทิ้งช่วงไม่ได้หมายความว่าฝนไม่ตกเลย
ฝนทิ้งช่วงหมายความว่าฝนที่เกิดจากร่องฝนที่ตกชุกหายไปแล้ว
แต่ว่าฝนที่ตกตอนนี้เป็นฝนที่เกิดจากการที่มีความชื้นเข้ามาสะสม
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดในกรุงเทพจะตกวันเว้นวันลองนับดูนะ
ถ้าวันนี้ตกเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะไม่ตกแล้วไปตกอีกทีหนึ่งวันพุธ

แต่ว่าตอนนี้เองก็มีหลายพื้นที่ที่มีฝนกระจายตัวลงมาปกคลุม
โดยเฉพาะตอนนี้ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียม
ก็จะพบว่าบริเวณทางตอนบนประเทศไทยครับมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่มีฝนตก
แถวบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือตอนบนภาคอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
ส่วนภาคใต้ก็มีอยู่บางจุดบางพื้นที่

นี่คือกราฟิกนะครับแสดงจุดที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับก็จะพบว่า

ก็คือในบริเวณจังหวัดน่านตากพิจิตรเพชรบูรณ์
ลบบุรีนะครับเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาลสกลนครนครพนมนะครับ
นอกจากนี้ยังมีนครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก นครปฐม ปทุมธานี สระแก้ว จันทบุรี พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะครับ
ส่วนฝนในกรุงเทพก็เป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่มาจากแถวนครปฐมนะครับ
ก็เคลื่อนที่ค่อยเข้ามาปกกลุ่มบางจุดบางพื้นที่ในกรุงเทพในช่วงเช้าวันนี้ก็อาจจะมีฝนปล่อยๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านก็วางแผนกันดีหน่อยวันจันทร์ด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงเที่ยงนะครับ
จะสังเกตว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยครับก็จะมีการกดทงกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็จะเข้ามามีบทบาทนะครับทั้งในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างตกแบบนี้
เขาคาดการณ์ว่าจะมีผลต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณบ่ายแก่นะครับ
หลังจากนั้นตอนกลางคืนครับจะสังเกตว่ามีจุดใหญ่อยู่หนึ่งจุดนะครับ
แถวบริเวณตอนกลางประเทศไทยครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับก็อาจจะต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของลมกระโชคแรงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือบริเวณทางตอนบนนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสิบสองชั่วโมงนะครับ
สังเกตว่าสีแดงคือจุดที่มีฝนสะสมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไปดูช่วงประมาณ สาม วันนี่นะครับก็จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ
ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ภาคอีสานที่มีฝนตกเข้ามาสะสมเยอะหน่อยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการเกษตรในช่วงฝนทิ้งช่วง
เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับในหลายพื้นที่ไม่ร้อนเท่าไหร่
แต่ว่าในช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายสองอากาศก็ยังคงร้อนและอุต่อเนื่องนะครับ
สูงสุดไปอยู่ในแถวบริเวณนครราชศรีมาประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็มีกลุ่มฝนเข้ามา ดับความร้อนนะครับ
ท้องฟ้าก็อึมครึมครึมอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับภาคอื่นนี่นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
ปีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครดู จับตาเตือนภัยเนี่ยนะครับ
มันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือหิมะตกที่รัสเซีย

นี่นั่นก็หมายความว่าปีนี้โอกาสที่ลักษณะสภาพอากาศจะเหมือนกับปีที่แล้ว
มีสูงเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกัน
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้มันมีกลิ่นอะไร
ผมได้กลิ่นผมได้กลิ่น อะไรไม่ไหม้คุณ
คุณน้ำแข็งใช้น้ำหอม ไม่เกี่ยวกับกลิ่นกลิ่นตัวหรืออะไร
ผมว่านั่นนั่นกุ้งหรือเปล่า กุ้งไหมกุ้งไหม อ้าว
ทิ้งไว้แป๊บเดียว เราจะได้กินไหมเนี่ย